มาดูเรื่องนี้กันค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความสูญเสีย
แล้วก็มีแต่ความเสียใจค่ะคุณผู้ชมที่อุดรธานี
ครอบครัวนี้ลูกชายติดยานะคะติดยาแล้วก็หลอน
พอเดาออกแล้วนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เวลาที่ขาดยาหรือว่าหลอน
ก็จะทำร้ายพ่อทำร้ายแม่แต่จนวันหนึ่งเนี่ยนะคะพ่อทนไม่ไหวค่ะ
เตรียมปืนเอาไว้ พอพอลูกเมาแล้วก็มาทำร้ายเนี่ย
เป็นมีดนะคะเอามีดแทงลูกชายจนเสียชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พ่อก็คือผู้ต้องหาที่ฆ่าลูกของตัวเอง
แบบที่ไม่ได้อยากจะทำเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ที่บ้านโนนสะอาดตำบลโสมเยี่ยมเวลาประมาณสองทุ่มค่ะ
พน้ำสมไปที่เกิดเหตุพบศพนายสุวิทย์มีโสภา
เสียชีวิตจมกองเลือดค่ะมีบาดแผลถูกแทงห้าแผลด้วยกัน
มือมีดก็คือพ่อของเขาค่ะคุณสมจิตมีโสภาอายุหกสิบห้าปี
ก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะคะ
คุณสมจิตให้การบอกลูกชายไม่มีครอบครัวก็อยู่กับพ่อแม่นี่แหละ
แต่ว่าติดยางอมแงมเลยค่ะพอเสพยาแล้วชอบประสาทหลอนทำร้ายทุบตีพ่อแม่
เมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็เกิดอาการหลอนเผาที่นอนตัวเอง
พ่อกับแม่ก็ต้องช่วยกันดับไฟแล้วหลังจากนั้นก็หนีออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
พอค่ำลูกชายกลับมาในมือเนี่ยถือไม้ไผ่มาด้วย
แล้วพ่อเนี่ยคือก็เกิดเหตุก็ระวังตัวอยู่แล้วนะคะ
พ่อก็พกมีดเอาไว้นะคะพอลูกชายเข้ามาตี
ลุงเอามือรับนะพ่อเอามือรับแล้วก็สู้กับลูกของตัวเอง
เอามือรับเสร็จสวนไปด้วยมีดค่ะจนสุดท้ายลูกเสียชีวิต
เนี่ยค่ะพ่อบอกไม่อยากทำแบบนี้เสียใจแต่ก็ต้องป้องกันตัว
ถ้าปล่อยไว้เนี่ยคนตายอาจจะไม่ใช่ลูกของตัวเอง
แต่ว่าเป็นพ่อกับแม่นี่แหละค่ะตำรวจบอกว่าเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด
เพราะว่ามาหลายรอบแล้วค่ะบ้านนี้มาช่วยระงับเหตุ
หลังจากลูกชายพ้นคุกมาก็มาเป็นแบบนี้อีกนะคะ

แต่ว่าพฤติกรรมที่แทงไปถึงห้าแผลเนี่ย
ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีลุงในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
จากนั้นก็จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ